สำหรับสภาพอากาศวันนี้นะคะภาคเหนือกับภาคอีสานตอนบนเนี่ยหนาวแล้ว
แต่ทีนี้ภาคใต้ค่ะช่วงนี้ฝนตกหนักมาก
ตกแล้วตอนนี้เขาประกาศด้วยนะระมัดระวังเกี่ยวกับเรื่องของน้ำท่วมฉับพลัน
น้ำป่าไหลหลากดินโครนถล่มเราเป็นห่วงพี่น้องชาวภาคใต้นะคะ
คุณผู้ชมอยู่พื้นที่ไหนบ้างหรือว่าอาจจะเป็นช่วงที่คุณผู้ชมไปเที่ยว
สภาพอากาศเป็นแบบไหนรายงานกันเข้ามาในไลน์หน้าจอค่ะ
แล้วก็แน่นอนว่าถ้าจะไปเที่ยวใต้ช่วงนี้คือติดตามสภาพอากาศอย่างใกล้ชิดด้วยนะคะ
วันนี้เราก็มีรายงานเรื่องของภาวะน้ำท่วมที่เกิดขึ้นในพื้นที่ภาคใต้เนี่ยนะคะ
โดยเฉพาะที่ชุมพรตอนนี้เขาบอกว่าสถานการณ์น่าเป็นห่วงเลยค่ะ
หลายพื้นที่น้ำท่วมสูงและยังไม่มีทีท่าจะลดลง
ถนนก็เลยถูกน้ำท่วมตัดขาดไปด้วยนะคะ
แล้วก็ยังมีพายุงวงช้างถล่มซ้ำจนมีประชาชนบ้านเรือนได้รับความเสียหายเนี่ยค่ะ
พายุงวงช้างที่เกิดขึ้นอันนี้คือเป็นภาพในระยะไกล
เดี๋ยวเรามีความเสียหายที่เกิดขึ้นจากพายุลูกนี้ด้วยค่ะ
โอ้โหบ้านเรือนนี่คือพังหมดเลยนะคะพายุงวงช้างที่เกิดขึ้น
สภาพตอนนี้ภายในบ้านนะคะ
พังหมดค่ะอยู่ไม่ได้ น้ำก็ท่วมนะคะ
เละหมดเลยค่ะ น้ำท่วมเต็มไปหมดแล้ว
ไม่สามารถอยู่ได้นะคะ อันนี้ในครัวค่ะ

ศัยอยู่บ้านลุงก่อนนะคะ เพราะว่าบ้าน ที่นี่อยู่ไม่ได้ค่ะ
น้ำท่วมฝนตก หลังคาก็รั่วบ้านพังหมดทั้งหลัง
โอ้โห อืมพังเลยเสียหายหนักจริงๆนะคะ
อันนี้เป็นความเสียหายมาจากพายุงวงช้างสองลูกที่พัดด้วยความรุนแรงที่ชายทะเลป่าหาดตำบลท่ายางอำเภอเมืองชุมพร
ลมก็เลยกันโชกแรงบ้านเรือนเสียหายหนักนะคะหมู่ที่หกหมู่สิบเอ็ด สิบสามหลังด้วยกัน
นีเป็นเจ้าของบ้านเนี่ยค่ะอยู่หมู่หกนะคะ
เขาบอกว่าเนี่ยเสียหายหนักจริงจากพายุงวงช้าง
หมุนเข้าบ้านแล้วตอนนั้นเธอก็อยู่บ้านด้วย มาแบบไม่ทันตั้งตัวเลยเธอบอกนะคะ
ตอนนั้นอยู่กันหลายชีวิตทั้งคนแก่ทั้งเด็กมาแรงมากเร็วมาก
ดีที่ทุกคนรอดปลอดภัยถึงแม้จะเจ็บเล็กน้อยบ้างนะคะ
น้องชายเนี่ยต้องเย็บเท้าไปห้าเข็มค่ะส่วนคนอื่นเจ็บระบมไปทั้งตัว
และตอนนี้บ้านก็อยู่ไม่ได้แล้วพังยับเยินหมดเลยนะคะ
อะอีกเหตุการณ์หนึ่งค่ะที่ตลาดสวีทางไปวัดดอนสะท้อน
เป็นเหตุรถกระบะบรรทุกสินค้าคันหนึ่งขับรถมาจากสงขลาจะเข้ากรุงเทพ
ทีนี้ไม่เห็นว่าน้ำมันลึกขนาดไหน มาเจอจุดน้ำลึกรถไปต่อไม่ได้อย่างเงี้ยค่ะ
ก็เลยอยู่อย่างเงี้ย คือไปไม่ได้แล้วนะคะ น่าจะประมาณเมตรหนึ่ง
ผู้ใช้เฟซบุ๊คชื่อสุภสินมิวสิกโปรเจคเตอร์ภาพยนตร์
เป็นเจ้าของบ้านที่รถมาดับตรงหน้าบ้านพอดีเนี่ยค่ะ ก็โพสต์ภาพนี้แล้วก็ระบุบอกว่า
ตอนนี้ลากรถขึ้นไปแล้วนะคะแต่ว่าก่อนหน้านี้คือเขาแจ้งข่าวขอความช่วยเหลือ
รถหลงทางวิ่งหาทางเข้ากรทมมาเจอน้ำลึกเครื่องดับ พิกัดคือตลาดสวีทางไปวัดดอนสะท้อนค่ะ
ซึ่งหลังจากใช้เวลาทั้งคืนก็เลยสามารถดึงรถขึ้นมาได้
หน่วยงานในพื้นที่ให้ความช่วยเหลือเต็มที่นะคะนำข้าวนำน้ำมาให้หนุ่มคนขับด้วย
จากนี้ผู้โพสต์ยังบอกว่าเป็นห่วงสถานการณ์น้ำท่วมเพราะน้ำมันเพิ่มสูงขึ้นเรื่อย
ฝนก็ยังตกตลอดขนาดบ้านเขาเองเนี่ยยกสูงสองเมตร
เหลืออีกนิดนึงน้ำจะเข้าบ้านอยู่แล้ว
ก็ยังกลัวอยู่ว่าจะรอดไม่รอดนะคะถ้าน้ำมันขึ้นมาอีกนะคะ
แล้ววันนี้รวมถึงวันพรุ่งนี้ก็จะมีฝน
ยังคงมีฝนตกต่อเนื่องนะคะในพื้นที่ภาคใต้นะคะ
ดูภาพรวมน้ำท่วมที่ชุมพรสถานการณ์ยังคงน่าเป็นห่วง
รถไฟถนนสายหลักก็คือสายเอเชียสี่หนึ่ง
การคมนาคมตอนนี้เป็นอัมพาตค่ะเพราะว่าฝนยังตกไม่หยุด
ทำให้พื้นที่น้ำท่วมมันขยายกว้างไปเป็นแปดอำเภอ
แต่ว่าหนักที่สุดนี่มีสามอำเภอค่ะอำเภอหลังสวนอำเภอสวี
และอำเภอทุ่งตะโกน้ำท่วมเขาบอกปีนี้รุนแรงมาก
ที่อำเภอสวีน้ำท่วมไปแล้ว สิบเอ็ด ตำบล แปดสิบสอง หมู่บ้าน
ชาวบ้านได้รับความเดือดร้อนค่ะ หนึ่งพันห้าร้อยเก้า ครัวเรือน
เนี่ยจากขีดวัดน้ำจะถึงสองเมตรอยู่แล้วนะคะ
มีผู้เสียชีวิตสองรายในอำเภอสวีเกิดจากไฟฟ้าช็อต
ขณะที่ขนย้ายข้าวของค่ะ อำเภอหลังสวน
เก้าตำบลสามสิบเจ็ดหมู่บ้าน
ชาวบ้านได้รับความเดือดร้อน ห้าร้อยสี่สิบแปด ครัวเรือน
อำเภอทุ่งตะโกสามตำบลสิบเก้าหมู่
รถทุกชนิดเอาฟังข่าวด้วยนะคะใครที่จะขับรถไปภาคใต้นะคะ
เนื่องจากน้ำท่วมสูงหลายจุดบางจุดน้ำท่วมสูงประมาณแปดสิบเซนติเมตร
ตั้งแต่บริเวณตำบลทุ่งกระทิงอำเภอเมืองชุมพรอำเภอสวี
อำเภอทุ่งตะโกอำเภอหลังสวน
ใครที่จะเดินทางลงใต้หากมีความจำเป็นจริง
เปลี่ยนไปใช้เพชรเกษมค่ะจากสี่แยกปฐมพรไปที่จังหวัดระนอง
ส่วนขาขึ้นต้องเลี่ยงค่ะเลี่ยงไปใช้พระโต๊ะระนอง
ซึ่งเป็นเส้นทางอ้อมฝั่งอันดามัน
มกว่าแต่ปลอดภัยกว่านะคะแต่ก็อ้อมเยอะอะค่ะสองร้อยกิโลเมตร อ้อมเยอะเลย โอ้
ฝ่ายประชาสัมพันธ์สถานีรถไฟชุมพรเขาเลยประกาศด่วนนะคะ
ตอนนี้ปิดเส้นทางสายใต้ช่วงระหว่างสถานีสวีเขาสวนทุเรียน
เพื่อความปลอดภัยในการเดินทางของผู้โดยสารนะคะ
กว่าสถานการณ์จะดีขึ้นค่ะผู้โดยสารที่เดินทางมากับขบวนรถ
ก็ต้องหยุดรอการเปิดทางแปดขบวนด้วยกัน ทางการรถไฟสั่งการกำชับเจ้าหน้าที่
ความสะดวกดูแลความปลอดภัยนะคะจัดเตรียมอาหารน้ำดื่มให้กับผู้โดยสารบนขบวนรถ
แล้วก็ภายในสถานีตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง รวมทั้งเจ้าหน้าที่ยังต้องคอยเฝ้าระวังระดับน้ำกันตลอดเวลาด้วย
ทีนี้ปรากฏว่ามีเหตุการณ์ระทึกเกิดขึ้นนะคะ ดินถล่มรีสอร์ทหรูที่เกาะสมุยค่ะ
ปรากฏว่าโอ้โหลากเอาห้องพักพังยับไปแปดหลัง
พนักงานกระโดดหนีตายหวุดหวิดสองคน ยังโชคดีเขาบอกมันไม่มีแขกเข้ามาพักช่วงนั้นนะคะ
เพราะว่ารีสอร์ทปิดในช่วงโควิดพอดีค่ะเนี่ยค่ะสภาพความเสียหายที่คุณผู้ชมเห็นอยู่เนี่ย
อยู่ในโรงแรมเมอริตรีสอร์ทสมุยนะคะตะบนเมร็ดอำเภอกเกาะสมุยสุราษฎร์ธานี
หลังเกิดฝนตกหนักตลอดคืนดินก็เลยสไลด์รีสอร์ทพังถล่มมาแปดหลังเลยค่ะ
หนึ่งในพนักงานโรงแรมที่กระโดดเอาชีวิตรอดได้ทันเล่าว่าช่วงประมาณสามทุ่ม
ขณะที่ฝนตกมาหนักเลยค่ะ เธอกับพนักงานอีกคนนอนพักอยู่ในห้องพักที่ถล่มลงมา
เธอได้ยินเสียงเหมือนปูนแตกก่อนเลยลุกขึ้นมาดู พอเห็นห้องพักเริ่มจะพังถล่ม
ชวนเพื่อนอีกคนกระโดดออกมาจากห้องพักทันทีเธอยอมรับว่าตกใจมากกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
โชคดีที่น้องพนักงานรีสอร์ทที่พักในห้องเกิดเหตุวิ่งหนีออกมาได้ก่อนเลยบาดเจ็บแค่เล็กน้อยนะคะ
ส่วนลูกค้ายังไม่มีมาพักค่ะ ช่วงนี้โรงแรมปิดชั่วคราวในช่วงโควิด สิบเก้า นะคะ ฟังเสียงของเธอหน่อยค่ะ
มันมีลักษณะเป็นแบบไหน
เสียงแบบปูนเหมือนกับปูนลั่นปูนปูนร้าวอะไรแบบนี้ ครับ
แล้วก็รู้สึกตัว ประมาณแป๊บเดียวไม่ไม่ถึงห้านาทีมันก็ถล่มลงมาเลยแต่ว่าวิ่งออกมาทัน วิ่งออกมาทัน
ถือว่าเคราะห์ดีนะไม่มีคนพักพอดีพอดี
คือบางคนหลับแล้วมันไม่ได้ยินอะไรเลยนะ
ใช่ นางสาวละลิตารอดคเชนค่ะคนที่ดูแลรีสอร์ท
เล่าว่าเมื่อคืนฝนตกหนักมากกระแสน้ำที่ไหลลงมาจากภูเขาซึ่งอยู่อีกฝั่งของรีสอร์ท
มันล้นทะลักไม่ไหลผ่านท่อระบายน้ำลงทะเลแบบที่ควรจะเป็น
มันไหลทะลักเข้าพื้นที่รีสอร์ทนั่นแหละค่ะเป็นแบบนี้มาสองถึงสามวันแล้ว
น้ำก็เลยเริ่มอุ้มดินเธอติดต่อสอบถามไปที่ผู้ดำเนินการปรับปรุงถนน
และทำร่องน้ำริมถนนรวมถึงคนที่รับหน้าที่วางท่อระบายน้ำ
บอกว่าทำเสร็จไปไม่ถึงเดือนที่ผ่านมานี่เองนะคะทำใหม่ทำท่อใหม่อะค่ะ
ถามไปว่าจะมีแนวทางแก้ไขยังไงบ้างแต่ไม่ทันค่ะ
ยังไม่ทันได้รับคำตอบหรือยังไม่ทันได้เข้ามาแก้ไขเลย
สภาพเป็นแบบนี้ค่ะเหตุการณ์นี้เป็นเหตุการณ์น้ำกัดซะ
ห้องพักพังถล่มลงมาเบื้องต้นความเสียหายไม่ต่ำกว่าสิบล้านนะคะ
หลังเกิดเหตุนะคะ เจ้าหน้าที่เทศบาลนครเกาะสมุยฝ่ายปกครองอำเภอเกาะสมุยหน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็เลยมาตรวจสอบ
พบว่ารีสอร์ทนี้ตั้งอยู่เชิงเขาลักษณะลาดชันด้วย
จุดที่เกิดเหตุก็มีร่องรอยหน้าดินสไลด์ทำให้ตัวอาคารที่เป็นห้องพักได้รับความเสียหายนะคะ
มีผู้บาดเจ็บเล็กน้อยก็เป็นพนักงานโรงแรม
ไม่มีเสียชีวิตนะคะส่วนตัวอาคารอื่นก็ยังไม่ได้รับความเสียหายหนัก
เบื้องต้นเทศบาลนครเกาะสมุยก็เลยออกหนังสือปิดประกาศให้พื้นที่นี้
เป็นเขตพื้นที่อันตรายห้ามเข้าไปใช้ประโยชน์ชั่วคราว
และรอให้เจ้าหน้าที่ต้องไปตรวจสอบอย่างละเอียดอีกครั้งหนึ่งด้วยนะคะ
ส่วนในวันนี้เองค่ะกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยหรือปภ.
ก็รายงานสถานการณ์อุทกภัยน้ำป่าไหลหลากในพื้นที่ภาคใต้นะคะ
มรสุมตะวันออกเฉียงเหนือพัดปกคลุมอ่าวไทยและภาคใต้มีกำลังแรงขึ้น
ตั้งแต่ สิบถึงสิบสาม พฤศจิกายน ทำให้บริเวณภาคใต้มีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่ง
ส่งผลให้เกิดน้ำท่วมฉับพลัน น้ำป่าไหลหลาก น้ำล้นตลิ่งในพื้นที่ หก จังหวัด
ทั้งเพชรบุรี ระนอง ชุมพร สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช และสงขลา
รวมแล้ว ยี่สิบหก อำเภอ หกสิบหก ตำบล สองร้อยห้าสิบหก หมู่บ้าน
มีประชาชนได้รับผลกระทบไป สามพันสองร้อยสี่สิบหก ครัวเรือนนะคะ
และเสียชีวิตแล้วสองรายในจังหวัดชุมพรค่ะ นี่แหละค่ะ
ฝนที่ภาคใต้เขาตกมาตั้งแต่ช่วงสัปดาห์ที่แล้ว

เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับรีสอร์ทมันเกิดจากดินอุ้มน้ำมาก

คือพื้นที่เสี่ยงอยู่แล้วพื้นที่ที่มันติดเชิงเขาที่ลาดเชิงเขานะคะ
บรรดาผู้ประกอบการทั้งหลายก็ตรวจสอบนะคะ
รวมถึงขอคำแนะนำจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็ได้นะคะ